กันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะคราวนี้ต้องเช็คอารมณ์กันบ้าง
หนุ่มสุพรรณค่ะเป็นอดีตนักมวยด้วย
มาทำงานอยู่ที่กรุงเทพตลาดคลองเตย
เกิดอาการน้อยอกน้อยใจภรรยาหรืออย่างไรไม่ทราบ
ระบายอารมณ์ค่ะคุณผู้ชมเอาปืนพกที่ตัวเองพกมาเนี่ยนะคะ
ยิงใส่ไปที่ก้อนน้ำแข็งสี่นัดซ้อน
แต่ว่าคราวนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอันตรายใดนะคะ
แน่นอนว่าเกิดเหตุแบบนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ตำรวจจากสอนอท่าเรือนะคะไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นที่เก็บก้อนน้ำแข็งค่ะ
ล้ายกับกระสุนปืนสี่รูด้วยกัน
นอกจากนี้ไปพบปลอกกระสุนตกอยู่ด้วยตามร่องไม้ต่างๆเนี่ยตรงจุดนี้แหละค่ะ
จำนวนสี่ปลอกแต่อย่างที่บอกไปคือ

ทีนี้ไปสอบถามคนที่อยู่ใกล้ในจุดเกิดเหตุทราบว่าผู้ก่อเหตุ
คือนายอุทัยการพักดีหรือว่านายอานนท์อายุสามสิบแปดปี
เป็นเสมียนเก็บเงินอยู่ที่ร้านนี้แหละค่ะร้านเก็บน้ำแข็งเนี่ยแหละค่ะ
โรงน้ำแข็งเจ๊พาอยู่บริเวณตลาดสามของตลาดคลองเตย
นายอานนท์เป็นคนก่อเหตุนะคะใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิด
ยิงใส่ก้อนน้ำแข็งจำนวนสี่นัดเราไปสอบถามคนงานที่อยู่ในเหตุการณ์
บอกว่าเมื่อวานเนี้ยสักประมาณช่วงบ่ายอานนท์เนี่ย
ไปทะเลาะกับแฟนสาวจากนั้นอานนท์ก็โทรศัพท์ไปหาเท่าแก่เจ้าของโรงน้ำแข็งบอกว่า
เจ๊ผมจะออกจากงานแล้วนะไม่ท้องไม่ทำแล้วงาน
หลังจากนั้นก็วางสายไปแล้วก็ไปใช้อาวุธปืนเนี่ย
ไปยิงที่ก้อนน้ำแข็งที่วางอยู่ภายในโรงงานน้ำแข็งสี่นัดซ้อน
จากนั้นนายอานนท์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของตัวเองออกไป
ลักษณะคือเหมือนระบายอารมณ์อะค่ะ หลังเกิดเหตุ ครับ
เท่าแก่โรงงานน้ำแข็งบอกอานนท์อานนท์เข้ามอบตัวกับตำรวจเถอะ
ส่วนรอปภซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเล่าบอกว่าอานนท์เนี่ย
เป็นอดีตนักมวยเก่ารู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว
สองสามวันที่ผ่านมาอานนท์ก็มาบ่นนะบ่นบอกว่าไม่อยากทำงานแล้ว
ไม่อยากอยู่แล้วนะมีปัญหาเรื่องงานแต่ก็ไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติม
เดี๋ยวฟังเสียงคุณพี่รอปภท่านนี้หน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะเสียงบอกเล่าของคุณพี่รอปภ.
อานนท์ยิงปืนไปสี่นัดปั้งปั้งปั้งปั้งนะคะต่อมาตำรวจค่ะ
พอลงพื้นที่แล้วตรวจสอบกล้องวงจรปิดของร้านเพิ่มเติม
กล้องนี้แหละค่ะคุณผู้ชมดูนะคะนั่นคือนายอุทัย
หรือว่านายอานนท์คนเดียวกันนะคะเดี๋ยวจะงงว่าเอ๊ะ
อยู่อยู่อุทัยมาจากไหนคือตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบภาพบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนายอุทัยหรือนายอานนท์เนี่ยนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานแล้วก็พูดคุยโทรศัพท์
แต่พอวางสายไปไปหยิบปืนในกระเป๋าออกมาแล้วก็ลุกเดินไปที่จุดที่เก็บน้ำแข็ง
จากนั้นก็ใช้ปืนยิงใส่ก้อนน้ำแข็งแล้วก็เดินกลับมาเก็บปืนในกระเป๋า
แล้วเก็บของลุกขึ้นไปไปที่รถมอเตอร์ไซค์แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
ลักษณะตอนนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมดูนะ
ถ้าเกิดว่าเทียบเคียงจากกล้องวงจรปิดแล้วคำบอกเล่าของคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ลักษณะของอานนท์ที่ตอนที่ออกไปเนี่ยคือไม่ได้ข่มขู่หรือว่าเล็งปืนไปที่ใครนะคะ
แต่ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายอานนท์คนนี้
เอ้าทำไมไม่แจ้งข้อกล่าวหาก็ชัดเจนว่ายิง
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการส่งปลอกกระสุนปืนที่พบไปตรวจสอบก่อนว่าเป็นปืนชนิดใด
เนื่องจากว่าไปตรวจสอบเบื้องต้นคุณปลอกกระสุนปืนที่พบเนี่ยคุณรู้จักไหม
ลูกกระสุนปืนแบล็งที่เขาใช้กันในการถ่ายทำละครอะไรพวกนี้
คือมีเสียงแต่ว่าไม่มีอนุภาพเรื่องของการทำลายล้างอะค่ะตำรวจต้องไปตรวจสอบก่อนว่าจะสามารถเอาผิดข้อกฎหมายข้อใดได้บ้างนะคะ
เอาล่ะแต่ว่าถ้าเกิดดูเบื้องต้นเนี่ยคือก่อความเดือดร้อนรำคาญไหม
ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวไหม ใช่ไหม เออนั่นสิ
โชคดีที่ไม่ไปโดนไข่เขาเข้านะโดนก้อนน้ำแข็งนะฮะ